เป็นภาพที่เราบอกว่าประกบน้องการทัศนะเลยคุณผู้ชม
นี่แล้วน้องการน่ารักมากเลยนะเพราะว่าอะไร
เพราะว่าน้องก็ต้อนรับแบบดิบดี
ที่สำคัญก็ไปงานทำแบบผ้าปงผ้าป่าด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีที่ได้ทำร่วมกับน้องนะ

อันนี้นะเป็นการฉลองที่เพลงคาถาขุนแผนหลวงพ่อกลวย
ยอดวิวถึงห้าสิบล้านวิว
เออก็เลยนี่แหละเดินทางไปทำบุญกัน
ต้องบอกว่าคือเมื่อวานนี้สนุกมากเลยนะ
ตั้งแต่ช่วงเช้ามีกลานแฮง็อคผ้าป่า

หลายคนอาจจะยังไม่ทันไม่ทันจดนะคะ

แปดนี่อันนี้ชัดอยู่นะเออนะคะคุณผู้ชม
นอกจากนั้นคุณผู้ชมยังมีฝาเครื่องดื่มชูกำลังด้วย

เครื่องดื่มเอ่อชูกำลัง แปด หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งนี่ของ ใคร

และอีกอันนึงอะ แปดสามหกอันนี้ของเรือนขวัญเอง
ก็ถือว่าทำดีให้อยู่นะ เลขแปดมาหมดเลยนะพี่แจ๊ค

โทรถามเมื่อคืนไม่เป็นไรฝนตกขนาดน้องไม่ได้สนใจเลย
ไม่ได้ห่วงเลยห่วงแต่ตัวเลข หยอกหยอก

แล้วก็ได้แบบตัวเลขพอกรุบกริบพอชื่นใจแบบนี้

ฉลองห้าสิบล้านวิวค่ะ

เปลี่ยนผลัดเปลี่ยนกันขึ้นเวทีมาแบบว่ามากมายเลยนะคะ

พี่ฝนธนสุนทรเป่าเป่าวลี

แพมมี่สุธิดาแล้วก็อีกมากมายเลย
คือทุกคนเมื่อวานนี้บรรยากาศดีมากแล้วก็ไปกันด้วยใจจริงนะคะ

นุษย์วิลาวันคนนี้ด้วยตัวจริงสวยมากเลยนะ
แล้วก็แดนเซอร์เขาก็ขนไปแบบเต็มที่

แล้วก็ไฮไลท์ของคอนเสิร์ตครั้งนี้คือการร้องเพลงคาถาขุนแผนนี่แหละ
หลวงพ่อกลวยค่ะของหนุ่มการทัศนะนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าแค่ไล่คาถาขึ้นมาเนี่ย
แฟนเพลงก็ตบมือเสียงกันกรี๊ดกราดเลยคุณผู้ชม
พวงมาลัยนี่ไม่ต้องพูดถึงโอ้โหมาคลองหน้าเวที
และที่สำคัญดิฉันเนี่ยก็ดูอยู่กับคุณแม่น้องการเขา

แฟนคลับนี่สู้มากเลยนะน้องกันสู้ชีวิตกว่านะ
นี่ได้ทั้งเงินเงินนี่ก็พวงหนักพวงใหญ่เหมือนกันนะ

เออก็น่ารักดีเดี๋ยวนี้แฟนเพลงเข้ามาแบบแปลกนะคุณผู้ชม

เออไปดูภาพบรรยากาศเต็มๆนิดนึงค่ะ
คนเมตตามีวาสนาโด่งดังกับเขาสักที
ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้
ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์ สัก คน ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะ

กับน้องการนอกรอบเหมือนกันเขาร้องเพลงมาเจ็ดแปดปี
แล้วประกวดร้องเพลงก็ร้อง แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเลยเออ แล้วพอมาเพลงเนี้ยอยู่ดีแบบว่าดังขึ้นมา ดังจริงๆ
ปลื้มปิ่มเลยคุณผู้ชมเออนะคะ
เมื่อกี้เห็นไหมคะว่านอกจากน้องการจะได้พวงมาลัยเป็นอาหารแล้วนะคะ

ฝนรับหน้าที่เป็นเจ้าแม่ใบ้เลขเด็ด
มาหลายงวดเออนะคะก็เลยมอบลอตเตอรี่ให้ซะเลยคุณผู้ชม

ไม่ต้องห่วงนะว่าจะมองตัวเลขไม่เห็นเพราะเรือนขวัญเนี่ย
รับนะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนแสงไฟเยอะขนาดนั้น

ตั้งใจดู เขาไม่ดู อะไรอย่างอื่นล่ะความไว เลย
ผื่อใครเอาไปเสี่ยงโชคตามนะคะแต่

ที่เขาขึ้นเวทีร้องเพลงนะคะก็มอบความสุข

ช่วงเย็นขวัญก็เลยคว้าแขนมาถามถึงนี่ละกัน

ชื่อจริงปกติจะมีตัวทอทง
แต่ตอนนี้ที่เห็นหน้าจอตอนนี้เปลี่ยนเป็นทอทหารแล้ว

ทอทหารตัวหลังก็คือต้องเป็นทอทง
แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นทอทหารนะคะ
พี่ฝนบอกว่าเปลี่ยนเพราะว่าเมื่อวานก่อนเนี่ยไปทำบุญกับหลวงพ่อช้างที่วัดจุกเชอค่ะ
แล้วท่านเนี่ยทักมาว่าให้เปลี่ยนไปใช้ตัวสะกดนะคะจากทอทงเป็นทอทหารแทนค่ะ
พี่เนี่ยเขาเข้าวงการใหม่เขาก็ใช้ชื่อเป็นแบบว่าทอทงตลอดอะไรอย่างนี้
แล้วก็อยู่กับค่ายเพลงเก่านั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
เออให้เปลี่ยนเป็นทอทหารดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นแบบทอทงธรรมดามันเหมือนแบบทอนแบบไม่มีความหมาย
อ๋ออันนี้เป็นความเชื่อ แล้วก็เป็นความว่างเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็นทอทหารเนี่ยมันหมายถึงเขาจะอยู่บนธนบัตรกองเงินกองทอง โอ้แบบนี้
อะไรประมาณนั้นค่ะคุณผู้ชมเรื่องเชื่อเรื่องสายมูเหมือนกันนะพี่ ฝนอืม

แต่ถ้าเป็นทอทงรอเรือท่านบอกว่ามันไม่มีความหมาย
พอมันไม่มีความหมายมันก็จะว่างเปล่า
ธนสุนทรตัวนี้ทรตัวนี้ก็คือ
ธนะก็คือเหมือนเป็นธนะแบบธนบัตรเป็นสมบัติเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
สุนทรก็คือมันเป็นความสุข
เพราะฉะนั้นก็คือมีความสุขบนธนสารสมบัติ
คือมันจะเป็นความหมายที่สมบูรณ์แบบนี้
เรารู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนเรา สบายใจขึ้นอะ
สบายใจขึ้นแล้วเราก็ไม่ต้องไปบังคับให้ใครแบบว่า
แบบเขียนให้ถูกต้องนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นก็คือวันนี้ก็เหมือนเป็นวันวันแรกที่เราจะแบบได้ร้องเพลงด้วยที่วัดที่นี่
ก็เลยเหมือนกับว่าจะเป็นวันที่ดีเริ่มต้น
ต่อไปก็เขียนว่าฝนธนสุนทร
ค่ะ โดยใช้ทอทหารละกันนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้คุยกันนอกรอบมานะคะเล่าให้ฟัง
คือที่หลวงพ่อกลวยเนี่ยนะก็จะมีท่านหลวงพ่อใช่ไหมแล้วก็จะมีเหมือนแบบสุนัขอะไรอย่างเงี้ย
ที่แบบว่าท่านเคยเลี้ยงเอาไว้แล้วสุนัขตัวนี้ท่านรักมากแล้วอยู่เนี่ยมันตายไป
แต่ว่าพี่ฝนเวลาไปที่วัดพี่ฝนก็ว่าเอ๊ะทำไมเหมือน ฉันกลับชาติมาเกิดเป็นสุนัขหรือเปล่า ไม่เจอ
ของหลวงพ่อกลวยเพราะว่าเวลาไปตรงนั้นน่ะน้ำตามันไหลเหมือนสุนัขได้เจอเจ้าของอะ
ความรู้สึกของพี่ฝน ขวัญฟัง ใช่ความรู้สึกอย่างนั้น ใช่อะไรประมาณนั้น
แล้วก็ไปตามสืบกันเยอะแยะเลยนะคือสุนัขเนี่ยตายก่อนสองปีที่พี่ฝนอาจจะเกิด
อ๋อเห รอก็มีเรื่องเล่าไป อะไรอย่างนั้นอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อนิดๆหน่อยๆนะคะเก็บมาฝากกัน
พี่ฝนเกิดพศอะไรนะ บวก บวกอีกสองเข้าไป อุ้ยคุณผู้ชมว่ากันวันที่ สิบหก เดี๋ยวต้องไปดูวิ วิกิพีเดียอีกทีนึงแล้วกัน จ้า ขอบคุณ
มากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้
พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ